มาดูเรื่องของลิฟต์นะคะก่อนหน้านี้ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว
ปลายสัปดาห์พฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับลิฟต์ก็คือมีช่างไปซ่อมลิฟท์ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ
และหลังจากนั้นนะคะลิฟต์ค้างอยู่ที่ชั้นหก
และร่วงลงมาทับช่างซึ่งอยู่ที่ชั้นหนึ่งจนเสียชีวิต
เมื่อวานี้เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับลิฟต์ขึ้นอีกแล้ว
ขอเข้าห้องน้ำในอาคารแต่ทีนี้ไปเดินตกลิฟต์
จากชั้นที่สามตกลงมาบนลิฟต์

แสดงว่าประตูมันไม่ดีเสียลิฟต์มันไม่ขึ้นแต่ว่าประตูมันเปิด
ใช่ค่ะคือลิฟต์อยู่ที่ชั้นล่างแต่เขาจะเข้าลิฟท์ชั้นที่สามนะคะ
ตำรวจโรงพักสามเศษรับแจ้งเหตุมีคนตกลิฟต์
ได้รับบาดเจ็บสาหัสภายในมหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตพระนคร
ขออภัยนะคะราชมงคลพระนครเหนือวิทยาเขตเทเวศถนนสามเสน

ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารสถาปัตยกรรมและการออกแบบสูง ห้า ชั้น
เจ้าหน้าที่ทำการเปิดประตูลิฟท์ที่บริเวณชั้น๒
พบตัวลิฟต์จอดอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ทีนี้มองไปเอาไฟฉายส่องไปไปเจอด้านบนของตัวลิฟต์
มีร่องรอยการบุบเหล็กคดงอคล้ายกับมีของหนักตกใส่
ด้านข้างของลิฟต์ไปพบนายวานิสประเสริฐอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของทางมหาวิทยาลัยได้รับบาดเจ็บ
มีอาการหายใจช้าช่วงนั้นนะคะ
ใบหน้าเริ่มซีดจางเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสี่สิบห้านาที
จึงสามารถนำร่างขึ้นมาได้และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามนายสุชินผู้เพชรอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นเพื่อนรปภประจำตึก
เล่าให้ฟังบอกว่าสี่ทุ่มครึ่ง
นายวานิสผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นรอปภอีกจุดหนึ่ง
เดินมาที่อาคารที่เกิดเหตุนี่แหละก็เลยถามไปว่ามาทำไม
นายวานิสตอบว่าจะมาขอเข้าห้องน้ำตัวเองก็เลยยอมให้เข้าไปในตึกนะคะ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงดังออกมาจากลิฟต์
ก็เลยรีบไปดูที่ลิฟท์ชั้นหนึ่ง
ซึ่งขณะนั้นแง้มประตูออกมาเล็กน้อยเห็นว่าหลังคาลิฟต์ยุบลงมา
ก็เลยรีบไปเปิดประตูลิฟท์ชั้นที่สอง
ชั้นที่สองนี่แหละค่ะได้ยินเสียงของนายวานิชร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้จากการสอบถามทราบว่านายวานิชตกลงมาน่าจะตกลงมาจากชั้นสาม
ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนรอปภบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน
นายวานิสขึ้นไปทำอะไรบนชั้น๓
เพราะว่าบอกว่ามาเข้าห้องน้ำใช่ไหมมาขอเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ชั้นหนึ่งแต่ทำไมขึ้นไปอยู่ชั้น๓
แล้วก็ตกลงมาจากชั้นสามเพราะว่าประตูชั้นสามมีรอยแง้มอยู่ประตูลิฟต์เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ทราบสาเหตุที่นายวานิสตกลงไป
คงต้องรอให้ผู้บาดเจ็บรักษาตัวให้หายจนสามารถให้การได้ก่อน
นอกจากนี้จะเชิญให้บริษัทเจ้าของลิฟต์มาร่วมตรวจสอบหาสาเหตุอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยค่ะ ครับ